อีกหนึ่งสาวสวยค่ะสำหรับโบนัสพัทยา
พกพาเอาเรือนร่างที่เป๊ะปังอลังการมากนะคะมาพบปากกับพี่สื่อมวลชน
ถึงการเตรียมความพร้อมค่ะว่าตอนนี้เนี่ย
โดยจะเริ่มจากชุดว่ายน้ำสีเงินเมทาลิกเผยหุ่นฟิตแอนด์เฟิร์ม
อกเป็นอกเอวเป็นเอวคุณดูสิคะตามมาด้วยชุดราตรีสุดหรู
และปิดท้ายที่ชุดประจำชาติไทยที่ออกแบบโดยลักษณ์กูรูนางงามนะคะ
โดยเจ้าตัวเผยว่าพร้อมเต็มร้อยนะคะก่อนจะฝากให้แฟนตามลุ้นตามเชียร์
ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่คนไทยยังไม่เคยเห็นนะคะ
ก็อยากจะให้ญี่ปุ่นได้ลองอะไรใหม่ๆกับคนไทย วันนั้นก็พร้อมเกินร้อยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตานะคะแล้วก็การแต่งหน้า
เพราะว่าเราไปเก็บตัวที่นู่นนะคะเราก็ต้องแต่งหน้าเองทำผมเองนะคะ
รวมไปถึงวันไฟนอนด้วยเราก็ต้องทำเองทุกอย่างค่ะ
อยากฝากให้ทุกคนนะคะช่วยเชียร์โบนัสด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนทางบ้านแฟนเพจทุกแฟนเพจนะคะครอบครัวไทยมิตรด้วยนะคะ
ก็ช่วยส่งแรงใจให้โบนัสนะคะไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่น
กรุงโตเกียววันที่ เก้า ตุลานี้ค่ะ แล้วก็วัน final นะคะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้ค่ะโบนัสก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
แล้วก็คว้ามงมิกิโมโต้มาให้ได้ค่ะ ต้องบอกว่าเจอตัวจริงน้องโบนัสค่ะ
หุ่นดีมากคนอะไรหุ่นอย่างกับตุ๊กตาบาร์บี้สวยมากจริงจริงเนี่ย
แล้วกัน ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะสู้นะ